คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่พัทยาค่ะเป็นเหตุการณ์เรียกค่าไถ่
ชายชาวจีนอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ถูกคนร้ายเป็นแก๊งชาวจีนเหมือนกัน
อุ้มไปเพื่อเรียกค่าไถ่สามสิบล้านหยวนตีเป็นเงินไทยประมาณ
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท แต่ชายคนนี้ที่ถูกอุ้มไปเนี่ย โอ้โห
โดนทำร้ายสะบักสะบอมมากนิ้วก้อยขวาพี่อุ๋ยถูกตัดขาดทั้งนิ้ว
แล้วหน้าตาบวมปูดที่เล่าได้แบบนี้ก็เพราะว่าตัวคนเจ็บอะ
เขาหนีนะคะเขากระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้าน
พลเมืองดีไปเห็นก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แล้วสภาพเขาสะบักสบอมอย่างที่บอกนิ้วขาดไปนิ้วหนึ่งอะค่ะ
สองแปดครับ อ่าคนไฟกำลังจะเข้าไปนะครับไม่ได้ รับทราบรับทราบ นี่ค่ะ
ปีคุณผู้ชมเห็นสภาพเขาไหมคะใบหน้าเนี่ยตาปูดบวมสะบักสะบอมมากสังเกตมือขวาของเขาเราต้องเบลอภาพเซ็นเซอร์เอาไว้ก่อน นิ้วก้อยอะคุณผู้ชมขาดไปทั้งนิ้วเลยนะคะถูกตัดนิ้ว ถูกแทงด้วยนะคะที่แขนมีแผลเต็มเลย นี่ค่ะ ที่ไปเจอตัวเนี่ยก็เพราะว่าตัวคนเจ็บคนนี้เขากระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้าน บ้าน
นี้อยู่ในเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเขาก็ยังไม่สามารถให้การอะไรกับตำรวจได้กู้ภัยต้องปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาบาดเจ็บหนักมาก ทีนี้เราตรวจสอบให้เพิ่มเติมค่ะเราได้ข้อมูลมาว่าแฟนสาวชาวจีนของคนเจ็บเขาไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วสภ.เมืองพัทยาเขาบอกว่าแฟนหนุ่มของเขาหายตัวไป
จนเก้าโมงครึ่งวันถัดมารู้จากน้องชายของคนเจ็บว่าตัวคนเจ็บถูกคนร้ายจับตัวไป
คนร้ายส่งคลิปวิดีโอมาให้ด้วยนะคะ
เป็นสภาพของคนเจ็บที่โดนมัดมือมัดเท้าคลิปนี้เลยคุณผู้ชม
หน้าเขาตาเขานี่ถูกพันด้วยเทปกาว
นิ้วก้อยที่ถูกตัดนะคะคุณผู้ชม วางเอาไว้บนตัก
นี่ค่ะ ก็โดนตัดนิ้วเอานิ้ววางไว้บนตัก นิ้วเขาเองเนี่ยเหรอ
ถ่ายคลิปคลิปนี้ส่งไปให้แฟนสาวของคนเจ็บอะ
คนร้ายเรียกค่าไถ่สามสิบล้านหยวนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท

โอนให้คนร้ายแล้วนะคะทางฝั่งครอบครัวของคนเจ็บอะ
โอนเงินให้คนร้ายสามครั้งรวมเป็นเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
จนสุดท้ายมีคนไปเจอคนเจ็บอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
ที่เขากระโดดลงมาจากชั้นสองอะมีคนเห็นพลเมืองดีเห็น
ก็เลยไปรีบแจ้งขอความช่วยเหลือ โอ้โหเลยรอดมาได้คุณผู้ชมดูสิคะ ครับ
ทีมข่าวของเราได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้
ภาพนี้นะคะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมประมาณสี่ทุ่มสามนาทีผู้ชายใส่เสื้อสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีผู้หญิงใส่ชุดสีดำไปหาคนเจ็บที่หน้าห้องพัก
แล้วหลังจากนั้นสามคนก็เดินผ่านหน้าเคาน์เตอร์คอนโดมิเนียม
เพื่อจะออกไปข้างนอกนี่นะคะ
ส่วนตัวคนเจ็บกับผู้หญิงยืนรออยู่ที่หน้าคอนโดมิเนียม
หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นรถไปด้วยกัน
ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสามนาที

ซึ่งคนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะนี่นี่ขับผ่านไป
ขับผ่านหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งสามสิบตุลาคม
เวลาประมาณบ่ายสามโมงแปดนาที
แล้วก็ไปจอดรถทิ้งไว้ที่ริมถนนอ่างเก็บน้ำมาประชัน
คนร้ายขับไม่เร็วนะคะถ้าดูตามภาพนี้ ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเขาขับไม่เร็วค่ะแล้วขับชิดซ้าย
เหมือนคงไม่คุ้นทางอะไม่ชินเส้นทางรถคันอื่นก็แซงไปแซงไปนะคะ
คือจุดตรงนี้ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุที่ไปเจอ
คนเจ็บกระโดดหนีลงมาเนี่ยค่ะประมาณสี่กิโลได้
เราทำเป็นแผนผังให้ดูแบบนี้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปเจอรถฟอร์จูเนอร์ของคนเจ็บ
จอดอยู่ริมถนนใกล้อ่างเก็บน้ำเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพรถ
มีร่องรอยถลอกเล็กน้อยเหมือนขับไปขูดไปครูดอะไรสักอย่าง

ว่าช่วงประมาณบ่ายสามโมงเห็นรถคันนี้ขับแบบแปลกอะค่ะ
ดูร่องรอยของรถนะคะ ขับแปลกเหมือนกับขับไปเบรกไป
ขับขับหยุดหยุดเหมือนคนขับรถไม่ค่อยจะเป็นเหมือนคนไม่คุ้นเส้นทาง
คือพยานที่เห็นเหตุการณ์ถึงขั้นที่ว่าตามไปดูเลยนะ
ว่ารถคันนี้มันยังไงเนี่ยมันขับแปลกตามไปดู
ไปเจอว่าจอดอยู่ริมถนนคนขับเป็นชายชาวจีน
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีชมพูสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ท่าทางดูร้อนรนแปลกไม่เหมือนนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวอะค่ะ
พอจอดรถเสร็จเขาก็เดินหนีกันไป
ให้หน่อยว่าคันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายขับเพราะว่าเขาเบรกเราจะชนท้าย
เพื่อนก็เลยบอกว่าเป็นผู้ชายตัวเองเป็นไม่ใช่คนไทย
น่าจะเป็นเหมือนคนจีนหรือคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาใส่เสื้อขาว
คอกลมแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นสีชมพูค่ะเขาจอดรถเสร็จเขาก็เดินไปเลย
พี่ก็ยืนมองอยู่แล้วก็ใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่น อายุประมาณสัก สามสิบกว่า
ถึงสี่สิบปีอะไรประมาณเนี้ยไม่แก่มาก นี่นะคะก็ได้ข้อมูลจากพยานที่เห็น
เหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลลักษณะท่าทางของคนร้ายมา
เราตามต่อทีมข่าวของเราก็ไปที่หมู่บ้านที่เป็นจุดที่พบคนเจ็บ
นะคะเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรูเลยคุณผู้ชมค่ะ
รอปภที่ป้อมยามเนี่ยเขาก็ ไม่เปิดเผยข้อมูลอะไร
เขาก็ไม่ให้นักข่าวเข้าไปในพื้นที่มันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของหมู่บ้านเขา
อันนี้เราเข้าใจ ล่าสุดก็เลยไปขอข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ ครับ
จากทางตำรวจอะนะคะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขตสองชนบุรี
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถฟอร์จูเนอร์สีดำของตัวคนเจ็บ
ก็เอาไปจอดที่โรงพักคือที่ตรวจรถเนี่ย
เผื่อจะเจอลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายไงคะก็ต้องไปดูลายนิ้วมือ
เบาะนั่งที่พวงมาลัยเพราะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนขับ
กระจกด้านหน้ามีรอยแตกร้าวนะคะ เหมือนกับว่าคนร้ายงัดเอากล้องที่ติดหน้ารถออกไปด้วย
ส่วนในรถมีขวดน้ำดื่มไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไร
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาก็เรียกตัวเพื่อนของคนเจ็บที่เป็นคนจีนเหมือนกัน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามข้อมูลจากแฟนสาวของคนเจ็บนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอเล่าให้ฟังว่า กลุ่มคนร้ายที่มาก่อเหตุ
ก็เป็นเพื่อนของแฟนเธอนั่นแหละก็เป็นเพื่อนของคนเจ็บนั่นแหละ
ไปกินข้าวกันค่ะที่ร้านอาหารในเมืองพัทยา
นี่คือภาพตอนที่เขาไปกินข้าวกันนี่คนเจ็บเห็นไหมคะลูกศรสีเขียว
แฟนสาวของคนเจ็บบอกว่าไอ้แก๊งที่ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
ไม่รู้ว่ากี่คนก็เรียกค่าไถ่จริง
อุ้มผู้เสียหายไปแล้วก็ทำร้ายเรียกค่าไถ่
ส่งคลิปให้แฟนสาวของผู้เสียหาย
อันนี้ตำรวจให้ข้อมูลมาว่าเป็นแบบนี้จริงนะคะ
พฤติกรรมของแก๊งคนร้ายเนี่ยก็เป็นเพื่อนของคนเจ็บนั่นแหละ
ไปกินข้าวกันออกอุบายพาตัวออกไปจากร้าน
แล้วก็พาไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ใช้ไม้เบสบอลกระหน่ำตีค่ะ
แล้วที่นิ้วเขาขาดอะคุณผู้ชม
แก๊งคนร้ายเอากันไกลตัดนิ้วเขา
นิ้วก้อยขวาเอากันไกลตัดนิ้วค่ะ
เอามีดแทงเข้าที่มือแทงเข้าที่แขน
แล้วบังคับให้คนเจ็บกินนิ้วตัวเองเข้าไป
ให้กินนิ้วก้อยของตัวเองเข้าไป
โอ้โหตำรวจหลายพื้นที่ค่ะ
ในท้องที่ทั้งตำรวจท่องเที่ยวทั้งอะไรเนี่ย
กำลังเร่งไล่ล่าตัวแก๊งคนร้ายแก๊งนี้นะคะ
เพื่อจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

ยิ่งกว่าในหนังอีกนะ